เขาเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานตั้งแต่ปีที่แล้ว

แต่ว่าปีนี้เขาถือเอาเลิกงามยามดีครบรอบหนึ่งปี

โดยเลือกเอาวันครบรอบขอแต่งงานก็คือวันนี้
หลังจากที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
เป็นเริกดีในการจดปากกาจดจดปากกาจดทะเบียนสมรสที่นิวยอร์ก
ท่ามกลางการแสดงความยินดีแล้วก็เป็นสักขีพยานของเพื่อนพี่น้อง

คือบันเทิงไทยรัฐเองก็ได้พยายามติดต่อไปหาคุณพีเคนะคะ

น่าจะยุ่ง ยุ่งอยู่ตอนนี้อาจจะเที่ยวอยู่อาจจะอะไรอยู่ก็ได้นะ
แต่เชื่อว่าการจดทะเบียนสมรสแบบนี้เขาถือเลิก
ดิฉันว่างานแต่งเขาเนี่ยรับรอง อลังการนะคะคือน่ารักมาก อลังการ
มาว่าสินสอดนี้หนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคุณนะ